ขณะกำลังจับอยู่เลยคุณผู้ชม อืม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นาทีที่คนร้ายเนี่ยค่ะเป็นผู้ชาย
รูปร่างผอมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
หมวกกันน็อกเต็มใบแบบปิดบังใบหน้าอยู่

อาศัยจังหวะที่หญิงวัยห้าสิบปีเจ้าของร้านอยู่ลำพัง

เนี่ยอยู่ดีก็เดินไปจับเขาแบบนี้

พอผู้หญิงเขารู้ตัวเขาก็ร้องตะโกนให้คนช่วยนะ
สีแดงดำป้ายแดงหมายเลขหนึ่งศูนย์

แต่ไม่ได้จากของรัฐนะคะ

มีคนแปลกหน้าแบบมาเขาจะมาจอดมา

เพราะว่าวันก่อนเขายังวนอยู่ซอยลายค่ะ
วันก่อนเห็นขี่ตามผู้หญิงคนหนึ่ง
ขณะที่ผู้เสียหายอีกคนนึงนะคะ
นางสาวรวงทองเป็นนามสมมุตินะคุณผู้ชม
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยขณะที่เปิดร้านขายโทรศัพท์ตามปกติ
ก็มีคนร้ายปลอมมาเป็นลูกค้ามาเลือกซื้ออุปกรณ์โทรศัพท์เลือกนู่นเลือกนี่
แล้วก็พยายามจะเข้าไปใกล้ไปประชิดตัวเธอ
หลังจากนั้นก็ทำเหมือนกันเลยค่ะจับหน้าอกเขา
แล้วก็เธอก็เรียกตะโกนให้คนช่วยนะ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป
พันธุ์ตำรวจเอกกรพัฒน์หอมหวนผู้กำกับการตำรวจภูทรบ่อวินบอกว่า
ล่าสุดสารได้อนุมัติหมายจับคนร้ายตามภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะคะ
และจากข้อมูลพบว่าผู้ที่ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
เคยก่อเหตุมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบครั้ง
ตอนนี้สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ประกบผู้ต้องสงสัยแล้ว
คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ล่ะค่ะ